แต่ว่ามาสร้างสีสันดีกว่าในช่วงกักตัว

ก่อนหน้านี้บอยปกรณ์เขามีฉายานะ
บอยร้อยแอปบอยร้อยฟิลเตอร์นะคะ
เพราะเกิดจากการอยู่บ้านกักตัวนั่นแหละ
ก็เติมแต่งเติมเล่นองค์เล่นแอปอะไรกันไปนะคะ
ไม่ใช่ว่าใช้แอปแต่งรูปให้ดูหล่อนะ
แต่นี่คุณผู้ชมแต่งเอาฮาไปซะเลย
สร้างรอยยิ้มให้กับชาวโซเชียลค่ะ

ไม่ว่าจะแต่งหน้าทาตาสีเขียวปัดแก้มสีชมพู

ไปอยู่ในภาพฟิลเตอร์ต่างด้วย
พี่บอยก็สัญหาสารพัดฟิลเตอร์มาใช้หมดเลยนะ
และล่าสุดค่ะก็ยังสงสัยกักตัวนานไปหน่อย
ลุกขึ้นมาทำคลิปแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ทุกคนเจ๊สองฝากมาบอกว่าวันนี้มีไลฟ์นะคะ
ฟิลเตอร์เนี่ยหมดนางปวดลิ้นด้วยค่ะ
นางบอกจะดูผู้ชายเตะบอลคืนนี้
รักนะคะจากเจ๊สาม

เป็นไงล่ะความเกลียนของพี่บอยเขา
แฟนก็โอ้ยเข้ามากดไลค์เข้ามากดฮากระจายเลยคุณผู้ชมค่ะ

คุณเกรทวรินทรที่ขอปล่อยเซอร์เปลี่ยนลุคมีหนวดมีเคลาซะหน่อย

เขามามอบเสียงเพลงให้กับแฟนนะคะ

คือเพลงนี้ต้นฉบับเขาร้องสองคนใช่ไหม
ก็เลยจัดไปยังไงลองฟังค่ะ
ทะเลสีดำ
ไม่มีแสงไฟ
มองไม่เห็นทาง
เธอกลัวหรือไม่
ฟังเวอร์ชั่นทะเลสีดำ ลิ้นเปลี้ยเหมือน ลิ้นเป็นไรอะ
ความพยายามมาเต็มเลย skill การสลับเสียง

ของเขาเนี่ยแฟนและเพื่อนในวงการเนี่ยก็แห่มาเม้นต์กัน
เพียบเลยนะว่าโอ๊ยเธอจ๋าเหงาถึงขั้นนี้แล้วเหรอพี่ร้องคนเดียวแต่สองเสียงแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะหลายคนกักตัวมันเลยเกิดอาการแบบนี้คุณผู้ชม
ดิฉันอยากจะให้คุณผู้ชมนะดูภาพนี้ แล้วก็ทายซิว่าใครเอ่ยเอ อ พระเอกหนังแขกแน่ๆเลย นะ คะอะชื่อไอ จีก็ขึ้นมาแล้วค่ะ หมอโอ๊คสมิธของ เราเนี่ยแหละคุณผู้ชม สงสัยจะเหงาเหมือนกันก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นมา เหมือนพระเอกบอลลี วูด เออ หล่อคมเข้ม ใครอะอ๋อ

สงสัยหลังรักษาระยะห่างคงเจอกันสภาพนี้นะครับ

พ่อสั้นแต่ได้ใจความจริงคุณผู้ชม

ก็จะไม่ให้เรียกอย่างนี้ได้ไงนะคะ

ช่างหุ่นล่ำกำยำซะเหลือเกินคุณผู้ชม

กล้าวใจสาวเหมือนกันนะคะ